วันเกิดวันตายกลายเป็นวันเดียวกันค่ะ
คุณลุงคนนี้เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
คือเหมือนกับว่า ย้อน ย้อนสอนแล้วจะเข้าทางฝั่งนี้เลยอะค่ะ แล้วจริงก็คือลุง ย้อนสอนมาด้วย

จังหวะนี้จริงลุงก็เหมือนกับรออยู่นะ
แล้วก็มีรถคันแรกคันนี้ผ่านไปก่อน
แต่จังหวะนี้ค่ะโอ้โห ครับ
กระบะขาวคันนี้มาพุ่งชน
แล้วเหตุการณ์นี้ทำให้ลุงสารเสนใสอายุหกสิบเอ็ดปีที่เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเนี่ย

ตำรวจก็มาตรวจสอบในจุดที่เกิดเหตุตรงหน้าร้านขายของชำจุดยูเทิร์นบ้านหนองจิก

แล้วมีร่องกลางถนนมุ่งหน้าฝั่งมุ่งหน้าไปบรบือเนี่ยตำรวจก็เห็นร่างของในศาลเนี่ย
โอ้โหเสียชีวิตสภาพคือคอหักสะโพกหักขาซ้ายหักนะคะ
ห่างออกไปเนี่ยก็เจอรถมอเตอร์ไซค์สภาพพังเสียหายแล้วค่ะ
เพราะมอเตอร์ไซค์ถูกชนกระเด็นแล้วก็ครูดกับพื้นเห็นประกายไฟแลบไหมฮะ
ใช่ค่ะส่วนรถคันที่ชนเนี่ยเป็นกระบะอีซูซูแคปสีขาวนะคะ
คนขับเนี่ยคือนายเด่นชัยแสนรังก็จอดอยู่นี่ดูรถกระบะข้างหน้ากระโปรงหน้านี่ก็ยุบไปนะคะ
กระจกแตกทั้งบานเป็นรูขนาดใหญ่เลยหม้อน้ำแตกด้วย
เดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมฟังว่าคนขับเนี่ยเขาบอกว่ายังไงจังหวะนั้นเนี่ย
บืออ๋อคุณตาเรากลับรถกระชั้นชิดโพด
เบรกแล้วแต่เอาไม่อยู่จริงนะคะ
เพราะว่าตอนที่ขับรถมาจากมหาสารคาม

เหมือนกับว่ารถมอเตอร์ไซค์ตัดหน้าแบบกระชั้นชิดจริงค่ะ
ทีนี้ตำรวจก็ต้องเอาตัวคนขับกระบะ

ส่วนร่างของคุณลุงผู้ตายเนี่ยก็นำไปเก็บรักษาที่โรงพยาบาลมหาสารคาม
ญาติติดต่อรับศพกลับไปประกอบพิธีตามศาสนา
แล้วอย่างที่บอกค่ะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวานนะยี่สิบกรกฎา
ตรงกับวันคล้ายวันเกิดของลุงศาล
แล้วลุงสารก็เสียชีวิตในวันเดียวกันเลยนะคะ